มาจากการล่อซื้อของอดีตนักโทษคนหนึ่ง

คนนี้ก็เพิ่งจะออกมาจากคุกได้ไม่นาน
ประเด็นมันจะมีประเด็นคำถามก็คือว่า
เขาเสียชีวิตระหว่างเข้าจับกลุ่ม
หนึ่งคือตำรวจจะไปวิสามัน
หรือมันเป็นลักษณะของปืนลั่น
เพราะตำรวจบอกว่ามันเกิดความวุ่นวายชุลมุนตอนนั้น

คือเขาบอกว่าคนร้ายแย่งปืนตำรวจ
พอแย่งปืนไปตำรวจพยายามแย่งคืน
แต่สุดท้ายลั่นใส่อกคนร้าย
เนี่ยค่ะอันนี้เกิดขึ้นที่บ้านพักในตำบลบัวลอยนะคะอำเภอ

มีรถมัดด้าสองสีเทาดำค่ะจอดอยู่ข้างบ้าน
ไปเจอยาบ้าจำนวนถึงสามพันเมตรเลยนะ

แล้วก็เห็นว่ามีมีดดาบวางอยู่ด้านหลังเบาะคนขับอีกด้วย
ในรถเขาไม่ได้มาคนเดียวนะตัวในเจ๋ง
เขามากับภรรยาชื่อนางสาวคเนชาธาราวาสอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
แล้วก็นี่แหละค่ะคือพอตอนนั้นที่มันเกิดความชุลมุน
ก็มีการเรียกตัวภรรยามาพูดคุยสอบถาม
ตอนเกิดเหตุอย่างที่บอกว่าตำรวจวางแผนล่อซื้อจากในเจ๋ง
นัดมาส่งมอบยาบ้ากันที่บ้านหลังนี้
ในเจ๋งเนี่ยขับรถเข้ามาพร้อมภรรยาของเขา
ชุดสืบสวนเนี่ยเขาซุ่มอยู่แล้วก็เลยแสดงตัวจับกลุ่ม
แต่เจ๋งเนี่ยไม่ยอมขัดขืนนะคะแล้วยังทำร้ายเจ้าหน้าที่
แย่งปืนตำรวจตอนนั้นปืนมันก็เลยเกิดลั่น
แล้วกระสุนเข้าไปที่บริเวณไหล่ขวาแล้วก็ทะลุหน้าท้องของนายเจ๋ง
ณนาทีที่เกิดเหตุตำรวจเขาบอกนะคะว่า
ภรรยาของในเจ๋งเนี่ยนอนหลับอยู่ในรถด้วย
พอเกิดเหตุปุ๊บเจ้าที่ตำรวจก็เร่งนำตัว
ในเจ๋งเนี่ยส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ตำรวจเองก็มีตำรวจหนึ่งนายได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่าเกิดจากการถูกชกต่อยในช่วงที่ระหว่าง
ที่มันเกิดการชุนละมุนกันตอนนั้น
ท่านบอกนะคะว่าจากการสืบสวนในเจ๋งเนี่ย
จำหน่ายยาบ้าอยู่ในพื้นที่อำเภอหนองแคร์
แล้วก็ยังอีกหลายพื้นที่ด้วยนะคะที่ไปทำการล่อซื้อ
นำยาบ้ามาส่งก็เลยจับกลุ่มต่อสู้กัน
ยืนยันค่ะว่ามันเป็นการที่ปืนลั่นใส่ผู้ตาย
เพราะเดี๋ยวจะต้องไปดูจากวิถีกระสุนและร่องรอยบาดแผล

เพราะว่าทางตำรวจที่ถูกแย่งปืนไป
ก็แสดงท่าทางท่าให้ดูเลยนะ

นะครับคือคนร้ายเนี่ยพอแย่งปืนไปได้เนี่ยเขาพยายามจะหันหลังก่อน
ตำรวจเอามือซ้ายล็อกคอเอามือขวาดึงปืน
เอื้อมมาดึงปืนแบบนี้นะฮะอ้อมคอมาแบบนี้นะครับ
ปรากฏกำลังจะดึงขึ้นมาได้แล้วแย่งขึ้นมาได้
ปั้ง เปรี้ยงเข้าใส่คนร้ายปืนลั่นเข้าใส่คนร้าย ปั้งเลย
แล้วก็ตำรวจก็ยิงปืนกระชากปืนทิ้งได้
เพราะอะไรถ้าตำรวจบอกไม่ทำแบบนี้นะ
ตำรวจอาจจะถูกคนร้ายยิงได้

ใช่ค่ะแล้วก็จากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ในเจ๋งคนนี้นะคะ
เสียชีวิตตำรวจเองก็อย่างที่บอกว่าบาดเจ็บที่บริเวณปาก

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะร่วมกับญาติผู้ตายอัยการฝ่ายปกครอง

ยังไงมันก็สามารถดูได้จากวิถีกระสุนนั่นแหละ
จะให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวคนตายด้วย
นะคะก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย

เคยถูกจำคุกจำหน่ายยาเสพติดมาแล้ว สองถึงสาม รอบ
ล่าสุดเนี่ยถูกจำคุกไปเก้าปีด้วยซ้ำ
ที่เรือนจำสระบุรีพ้นโทษออกมา
ก็มาก่อเหตุจำหน่ายยาเสพติดอีก
และเคยก่อเหตุชิงทรัพย์ด้วยนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูมีประวัติเยอะเลยทีเดียว